ไปดูสองคนนี้เขาได้ทำการช่วยเหลือนะครับ
ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับที่โดนกระชากระเป๋า
แล้วก็คนนี้แหละครับไปขับรถขวางรถจักรยานยนต์ของคนร้ายเอาไว้

รู้จักสองคนนี้กันก่อนชื่อนายโด่งสอนอินและนายนัทภาคชาติรุ่ง
ก็ได้รับมอบโล่ประกาศกิติคุณจากตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานีเมื่อวานนี้
หลังจากที่ทั้งคู่นะครับร่วมกันทำความดีด้วยการขับรถกระบะพุ่งชนรถจักรยานยนต์ของสองคนร้าย
ก็คือนายจีรศักดิ์และนายสุริยาปานรุ้งซึ่งเป็นผู้ต้องหากระชากกระเป๋าสะพายของหญิงสาวรายหนึ่ง
จนทำให้คนที่ขับรถจักรยานยนต์ของผู้ต้องหาเนี่ยนะครับก็ตกลงไปในคูน้ำรถก็ตกลงไปด้วย
แล้วก็ช่วยกันจับผู้ต้องหาเอาไว้ได้โดยเหตุเกิดในพื้นที่อำเภอคลองหลวง
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมานะครับ

ที่มีคนเห็นความดี
แล้วก็ตั้งใจจะทำความดีต่อไปเรื่อย

คนไทยครับช่วยกันทำความดีให้มากยิ่งขึ้น

ในการช่วยเหลือสังคม และช่วยเหลืองานของเจ้าหน้าที่จึงเป็นบุคคลตัวอย่างที่น่ายกย่องสรรเสริญ ซึ่งหากสังคมไทยมีบุคคล
เหลือซึ่งกันและกันก็จะทำให้สังคมไทยนั้นน่าอยู่มากยิ่งขึ้นและขอเป็นกำลังใจให้ทั้งสองคน
พลเมืองดีทำความดีต่อไปนะครับ

ยังมีอีกเยอะนะคะในสังคมไทยนะคะ